ซึ่งคุณกิฟต์เมื่อก่อนชื่อว่าอรรี
กิฟต์อรรีเปลี่ยนชื่อเป็นดาราพดา
ตัดขาดเกรสน้องสาวลั่นไม่ขอนับญาตินะฮะ
ตลอดชีวิตเลยต่างคนต่างอยู่ไปนะครับ

คนมาเป็นแฟนกับพอสนี่คนไหน เกส เกส

ก็คือคุณกิฟต์อรดีซึ่งเป็นนักแสดง
ขอตัดความสัมพันธ์กับเกรสนะครับน้องสาวร่วมสายเลือด

แจ้งสาเหตุหลักมาจากนิสัยส่วนตัวน้องสาวล้วนเลย

นั่นมันก็คือก่อนหน้านี้น้องเกรสเขาทะเลาะกับพอสลัน

แล้วเขาก็ออกแรงต่อต้านพอร์ตด่าพอร์ตเยอะแยะมากมายว่า

ท้ายเสียหมาเพราะว่ากลายเป็นหมาหัวเน่า

เขาบอกดูท่าเส้นทางความรักพระเอกหนุ่มพอสลันกับสาวเกรสน้องสาวของคุณกิฟต์ดารพดาเนี่ยนะฮะ

หลังจากที่กิฟต์นะฮะยืนยันชัดเจนว่าไม่ปลื้มหนุ่มพอสอย่างแรง
เพราะก่อนหน้านี้ฝ่ายชายไม่ให้เกียรติน้องสาวแถมยังเคยหักอกจนน้ำตาเช็ดหัวเข่ามาแล้ว
แต่สุดท้ายเนี่ยนะฮะอย่างที่คุณแองจี้บอกนะครับว่าน้องสาวเองก็ไม่เข็ด
ยังกลับไปคบกับคุณพอสอีก
รอบนี้สาวกิฟต์ถึงลั่นวาจาว่าถ้าอย่างนั้นฉันไม่ขอยุ่งอีกแล้ว
อยากจะรีเทิร์นกันก็ตามสบายต่างคนต่างอยู่
ล่าสุดนะฮะคุณกิฟต์ดาราพดาแหมชื่อดาราพดาเนี่ยนะฮะ

กิฟต์เนี่ยนะฮะได้เผยว่าตอนนี้ตัดขาดความสัมพันธ์ความเป็นพี่น้องกันแล้วนะครับ
ไม่มีให้โอกาสแม้กระทั่งนับญาติ

ตัวเขาเองก็ไม่เคยติดต่อกลับมานะฮะ

แต่ก็พอจะทราบบ้างนะครับเวลามีเพื่อนมาบอกนะครับ
ไม่นานมานี้เขาก็มาขอให้คุณแม่ไปทานข้าวด้วย

เพราะเขาขอมาแม่ไม่ได้ชวน

ความสัมพันธ์ของคุณพ่อคุณแม่เกรสเป็นยังไงบ้าง

สาวกิฟต์บอกว่าปกติกิฟต์ก็เจอคุณพ่อคุณแม่บ่อยนะฮะ

อ้าว

เราก็เป็นคนมีเหตุผลมากพอ

ก็เลยพี่น้องดูมีความสุขดีอยู่นี่

หลังจากนั้นพอร์ตกับเกสเองก็แท็กทีมนะฮะ

ซึ่งเป็นน้องสาวคุณกิฟต์ก็โพสต์ข้อความคำคมโต้กลับพี่สาวนะฮะ

คมนะฮะแปลเป็นภาษาไทยนะครับเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทย
ถ้าเขาเคารพคุณคุณเคารพเขาแต่ถ้าเขาไม่เคารพคุณ
ก็ขอให้คุณเคารพเขาเหมือนเดิมอย่าปล่อยให้การกระทำของคนอื่น
มาลดมารยาทที่ดีในตัวคุณเพราะคุณแสดงออกถึงความเป็นตัวเอง
ไม่ได้แสดงออกถึงความเป็นคนอื่น ส่วนทาง ด้านคุณพ อ ชก็ไม่น้อยห น้า Represent yourself, not other.
โพสต์มาเหมือนกัน บอกว่าคนฉลาดไม่ใช่แค่ฉลาดพูดเท่านั้น
ต้องรู้จักนิ่งอย่างมีสติให้เป็นด้วยต้องรู้ในสิ่งที่ไม่ควรพูด

นั่นไง ใต้เตียงดารามายังไงล่ะ

ก็เป็นเรื่องของครอบครัวนะฮะ
พี่น้องทะเลาะกันเพราะว่าน้องสาวชอบคุณพอส
คุณพอสเคยเลิกไปพี่สาวออกตัวปกป้อง

พี่สาวก็ตอนนี้ก็เลยไม่ได้พูดแล้ว
นี่ตัด หอนแล้วพี่เต่าหอน